ออนุญาตเปิดคลิปเสียงนะครับ

อะไรแบบนั้น น่ะ ทำไม การแล้วก็ หาเงินได้
ต้องคิดอะไรแบบนั้นอะ you คิดว่า I ต้องการเหยียบ

You คิดทำไม you คิดเป็นทำไม you ความคิดนี้ you ไม่เคยเปลี่ยนเลย you รู้ปะ
โคตรไม่เข้าใจเลยอะ you คิดตลอดว่า I ทำร้าย ใช่ you คิดต ลอดว่าI ทำร้าย ไม่เคยเปลี่ยน I เคยเปลี่ยน I อยู่นะ

คลิปนี้เขากระจายกันว่าเอาจริงคนที่อัดซาร่ายอมรับว่าซาร่าเป็นคนอัดจริง
แต่ปรากฏว่าตอนแรกเขาก็คิดกันบอกว่าโอเคคลิปนี้คนที่ปล่อยมาคือเขาจะเป็นแบบของเพื่อนฝ่ายหญิงหรือทางฝ่ายหญิงอันนี้เราไม่รู้
แต่แน่นอนว่าคลิปอันเนี้ยคนที่อัดซาร่าวันนี้เขายอมรับแล้วว่าคลิปเนี้ยซาร่าเป็นคนอัดคุณกรรชัยกำเนิดพลอย คือไม้เองก็บอกเขารู้เขารู้มาตั้งแต่ต้น อืม
เขารู้มาตั้งแต่ต้นว่าแผ่นอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรอัลตราซาวด์ใช่ไหม

ก็คือไปเอามาจาก Google แล้วก็มา เขาไปเอามาจาก Google นะครับแล้วมาทำเอ่อ Photoshop แล้วที่สำคัญเนี่ยลักษณะเนี่ยเขาบอกว่ามันคล้ายๆของนักร้องซุปเปอร์สตาร์ฮะ ไปเหมือนกับเซเลน่าโกเมสครับคุณหนุ่ม อืม

จีเซเลน่าโกเมสกับจัสตินบีเบอร์ก็เคยใช้ภาพเนี้ย แล้วก็ส่งไปให้กับไมค์ ซึ่งไมค์อะเอาจริงๆสองพี่น้องเนี่ยเป็นนักสืบออนไลน์อยู่แล้ว โดยเฉพาะไอ้ตัวพี่ไอ้ตัวก๊อฟมันเป็นนักสืบออนไลน์อยู่แล้ว เขาบอกว่าเฮ้ยทำไมภาพอุลตราซาวด์ที่ส่งไปอะมัน อือฮึ อา อะฮะ อืม มันเหมือนกันเหลือเกิน

มันเหมือนกันเหลือเกินนะ
มันก็เลยทำให้เกิดวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกออนไลน์นะตอนนี้นะ
ครับเขาก็บอกว่าเอาละ ล่าสุดซาร่าเนี่ยก็เปิดเผยถึงเรื่องคลิปเสียง
ดังกล่าวว่าคลิปเนี้ยถูกบันทึกไว้ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม อ่า
ปีนี้ ฝั่งของซาร่าเป็นคนอัดนางยอมรับ ความยาวจริงๆแล้ว ครับ
สองชั่วโมงกว่า นะฮะจุดประสงค์ที่อัด เพราะว่าไม้เนี่ย เออ
พูดคุยไม่เหมือนเดิมไม่ปกตินะฮะไม่เหมือนก่อนหน้านั้น
เลยบันทึกเสียงเอาไว้ จะบันทึกทำไมวะนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็พบว่า อืม
มีหมายสารมาที่บ้านยืนยันนางก็บอกว่ายืนยันว่านางไม่ได้เป็นคนปล่อยคลิปแน่นอน
แต่เพื่อนนางปล่อยไงเพื่อนนางเป็นคนเอาไปปล่อยให้กับไปให้กับนักสำนักข่าว
อืมนะฮะเพราะคลิปเนี้ยไว้ใช้ร้องต่อสารเพื่อขอคัดค้านเกี่ยวกับเรื่องลูกอะนะฮะ
จึงได้มอบให้กับทนายความฉะนั้นนะฮะขอฝากถึงบุคคลที่มีคลิป
เก้าสิบคลิป เก้าสิบคลิปเสียงนะบอกหยุดเถอะหยุดปล่อยเถอะนางยอมแล้วล่ะ อืม
คนที่ตนส่งคลิปให้มีอยู่สามกลุ่มคือหนึ่งครอบครัวสองเพื่อนนาง
แล้วก็สามทนายความซึ่งแต่ละคลิปที่ส่งให้ทนายความแต่ละคนเนี่ยได้มาร์คไว้หมดนะ
นางบอกนางรู้หมด นางมาร์คไว้หมดคลิปไหนส่งให้ทนายคนไหน
แสดงว่านี่คือทนายความไม่ใช่ไม่ใช่อยู่แล้วที่ส่งถูกไหมฮะ
ก็วันนี้รู้สึกเพื่อนนางออกมายอมรับว่าเพื่อนนางเป็นคนเอาไปให้
เริ่มจากอัดก่อนดีกว่าหนุ่มอัดเพื่ออะไร
อยากรู้ว่าไปส่งทำไมเนี่ย คือถ้าสมมุติว่าคนฟังในฝั่งของมุมซาร่าพี่
ก็จะคิดว่าไม้เนี่ยไม่ยอมรับที่จะเป็นพ่อ

ก็อาจจะเอาหลักฐานนี้ไปอ้างในชั้นศาล
ให้ศาลเนี่ยได้พิจารณาว่าไม้ไม่ยอมรับเป็นลูกอะไรอย่างนี้
เมื่อกี้พูดว่านะวีดีโอคอลหรืออะไรนะที่คุณพูดว่า

ไม่มีคนเขาส่งเข้ามาบอกแหมพี่หนุ่มต้องเล่น
ไม่ใช่คือเขาพูดผิดผมเลยพูดแก้ให้เขา
ใช่ใช่ นะครับผมตรงนี้ เออ
เธอจะนั่งตอบทวิตเตอร์ทั้งรายการก็ได้นะ
ชอบอะผมชอบเห็นทวิตเตอร์เขาส่งเข้ามาเราก็ต้องหยิบมาตอบเขา เอาแล้วไงต่ออีกอะ มันจะได้ไม่ต้องอ่านข่าวเธอ ฉันกำลังอ่านคอมเมนต์อยู่เขาบอกว่าชอบวันกัญชัย
ของแกมันทับถมแล้วก็เหยียบซ้ำเข้าใจป่ะ เข้าใจไหม โอ้กระหน่ำวะ

การใหม่ก็มีพี่หนุ่มนะ ไม่มีเปลี่ยนคนอื่นเอาแบบว่า เอาใครที่มันแบบว่า แจ็คกะลีนก็อยู่ว่างๆให้แจ็คกะลีนมานั่งจัดกับฉันก็ได้

ผมขอเก็บเงินเข้าบัญชีของลูกผมเองครับ
และจะมอบให้ลูกในวันที่ลูกบรรลุนิติภาวะ

ที่คุณไม้เนี่ยได้มีการพูดเอาไว้นะฮะ

วันหนึ่งน้องโตขึ้นมาอายุ ยี่สิบ ปี

น้องไม่เห็นเหตุการณ์นี้น้องจะคิดอย่างไร

พ่อมาร้องขอเป็นบีดาโดยชอบด้วยกฎหมาย

ร่วมกันนะฮะจนทำให้เกิด
ประเด็นต่างมากมายในสังคม
แม่คัดค้านพร้อมข้อเรียกร้องให้ลูกหกข้อ

แต่ขออำนาจปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียว

แม่อยู่กับลูกมาตลอดหกปี
รู้จักลูกเป็นอย่างดีและพ่อไม่ค่อยมีเวลา

ลูกจะคิดหรือไม่ครับว่าที่ผ่านมาสิบสี่ปี
ทำไมพ่อไม่เลี้ยงดูอุปการะ
ผมในวันที่ผมต้องการได้รับการศึกษา

โตพอที่ทำมาหากินเองได้แล้ว
นี่พ่อไม่ให้การศึกษาผมเพียงเพราะโกรธแม่
ที่มีน้องอีกคนนึงที่ผมรักยิ่งหรือเปล่า

นี่พ่อน่าจะทำเพื่อผมพ่อทำเพื่อผมจริง

อย่าเพิ่งเอามันเข้าว่าสมน้ำหน้าฝ่ายหญิง

เพราะเรื่องนี้กระทบกับเด็กน้อยโดยตรงอย่าเอาความสะใจของเราไปทำร้ายเด็กเลยครับ
อยากให้มองข้ามความโกรธและคิดเพื่อประโยชน์ของเด็กจริง
ไม่ถ้าเอามุติเอาความสะใจไปทำร้ายเด็กก็ต้องหยุดออกทีวีทั้งคู่ไหม

แล้วเดี๋ยวประเด็นมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เออแค่นั้นเอง นะฮะ หยุดทั้งคู่ จริง เอาเอาจริงๆอืมอืม
ฉันสองคนก็สนิทให้ก๊อฟได้ไหมจะเรียกมันมาสัมภาษณ์มาเมื่อไหร่มันก็มา
แต่ก็แบบพอแล้วไม่เอาสัมภาษณ์เพราะอ่านอ่านเอาสนุกกว่า

จริงป่ะถ้าสมมุติคุณหยุดให้สัมภาษณ์มันก็จะหยุดอะแล้วทนายออกมาอีก
เดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องเป็นราวอีกถูกต้องไหมล่ะ

ล่าสุดฉันบอกว่ายิ่งคุณไปสัมภาษณ์เนี่ยวาดิมเขาก็แบบว่า
บอกแล้วไงแฟนคลับทุกวันนี้ มันแรงกว่าเรา แรงกว่าสื่อมวลชนออนไลน์แรงกว่าสื่อมวลชน

เขาบุกไปหาวาดิมกันเลยพี่เขาไม่คิดที่อะไรนะวีดีโอคอร์
วีดีโอคอลคุยเขาบอกตอนนั้นคือซาร่ายิ่งมาพูดว่าแชทปลอมแชทปลอมแชทปลอมแชทปลอม
ปรากฏว่ามันไม่ใช่แชทปลอม เขาวิดีโอคอลมามันก็เลยมีเรื่องประมาณเอาลอง อืม
เอาขึ้นมาบอกว่ามีเงินจำนวนห้าพันบาทซึ่งไม่ใช่เงินจำนวนมากมายหรอก
วาดิมมาทำงานชั่วโมงเดียวก็ได้เงินซาร่าก็เลยพูดเรื่องเรื่องเงินกับวาดิม
แล้วก็ผู้จัดการของวาดิมเนี่ยที่อยากจะจ่ายให้ซาร่าจากนั้นซาร่าก็มาทวงเงินวาดิมอีก
มันก็มีเรื่องมีราวอย่างนั้นอีกนะครับบอกว่าไม่ต้องส่งเงินมาแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่
วาดิมบอกว่า ถึงขนาดว่าผู้ชายที่รู้สึกจะเป็นแฟนคลับจีนเป็นคนไปไปถามเขาวาดิมเขาบอกว่าไงไหม
ซาร่าโกหกกว่าเดิมเยอะมากเงินจำนวนนี้ไม่มีความหมายอะไรเลยตอนที่ซาร่ามาเอาเงินซาร่าก็พูดจาไม่ดีนะ
และที่ผ่านมาวาดิมไม่เคยใช้เงิน ที่ไม้ส่งมาให้ซาร่าเลย นะวาดิมมีเงินของตัวเองซาร่าก็มีเงินของตัวเอง
ส่วนเรื่องตอนที่คบวาดิมคบกับซาร่านั่นเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวตอนที่ซาร่าคบกับคริสเตียนผู้ชายเขาออกมาบอกบอกหมดเลยนะ
อันนี้บอกแฟนคลับจีนก็ไปไปอย่างนั้นเลยเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวที่ซาร่าคบกับคริสเตียน แฟนเก่าซาร่าวาดิมบอกว่าวาดิมรู้จักคริสเตียนซาร่าก็บอกว่าคริสเตียนน่ะไปมีชู้ทำให้ซาร่าเนี่ยเลิกกับคริสเตียน นะฮะ ครับ อือฮึ
และส่วนหนึ่งที่ทำให้วาดิมกับซาร่าเลิกกันนั้นเพราะว่าวาดิมยังเด็ก คือวาดิมอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดไม่ถึงยี่สิบสองเนี่ยนะกัญชัย ยี่สิบเอ็ด เขาชอบปาร์ตี้ นายแบบอะ คิดถึงนายแบบฝรั่งออกไหม ล่ะ ชอบปาร์ตี้ชอบสังสรรค์ แต่ซาร่าต้องอยู่กับลูก แล้วก็เอาเวลาไปให้ลูก อืม ครับอือฮึ อา ก็วัยรุ่นอะนะอา ถูกต้อง อือฮึ อืมอืม ครับผม
ตอนนี้ก็ต่างคนต่างอยู่แล้วก็วาดิมบอกว่าเขาไม่อยากจะยุ่งกับซาร่าแล้ว เขาบอกอย่างนั้น นะฮะอย่างไรก็ตามนะตอนนี้ฝ่ายชายวาดิมเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าเป็นพ่อของเด็กน้องอเมรี่จริงนะ อ่าฮะ ครับ
แล้วก็มีการชมด้วยว่าน้องอิมิลี่เนี่ยน่ารักเป็นสาวน้อย ตาสีฟ้า ก็คือเหมือนตาเหมือนพ่อ ถูกเขาก็ ยอมรับนะว่าลูกแบบน่าจะเป็นลูกเขาเพราะว่าตาเหมือนเขาเลยครับพ่อเลย นะฮะ

อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะเหมือนกันนะฮะคุณหนุ่ม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ควรพูดถึงกันนะครับคุณหนุ่ม